ไปดูที่ความเคลื่อนไหวของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
หลังจากที่จบสนามสองนะครับก็กลับมาเตรียมความพร้อมที่ประเทศไทย

เมื่อวานนี้ไปฟื้นฟูร่างกายที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ
ก็จะมีออกซิเจนบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อกระดูกบริเวณที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็ถือว่าทำให้ร่างกายนั้นฟื้นฟูกลับมาได้เร็วกว่าปกตินั่นเอง
ที่วงการการแพทย์มีการนำคุณสมบัติของความเย็นจัด
มาช่วยบำบัดรักษาอาการบาดเจ็บปวดของนักกีฬานั่นเองนะครับ
ส่วนช่วงเย็นทัพนักตบลูกยางสาวไทยก็ลงซ้อมวันแรก
ร่วมกับนักกีฬาที่ไม่ได้ไปแข่งสองสนามแรกนะครับ
ด่วนเองก็มีเวลาอีกสามวันเพื่อประเมินผู้เล่นที่สมบูรณ์ที่สุด
ก่อนเดินทางไปสนามสามประเทศบัลแกเรียวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะครับ